ชาวบ้านเขาบอกว่าหน่วยงานจ๋าช่วยมา
พาตัวของผู้ชายคนนี้ไปรักษาหน่อยนะครับ
เพราะผู้ชายคนนี้นอกจากจะเป็นคนสติไม่ดีแล้ว
น่าจะเสพยามาด้วยและชอบมาอารวาสแบบนี้นะครับ

ระบุว่าคนสติไม่ดี
แต่ขาดการรักษาและก็ขาดยานะครับ
จึงสร้างปัญหาให้กับชาวบ้านไปทั่วครับ

หาเรื่องคนขับโชว์นิ้วกลางใส่เขาบ้างล่ะ
บางครั้งก็ไปมีเรื่องชกต่อยกับคนอื่น
ซึ่งเกิดเหตุการณ์แบบนี้จริงเกิดหลายครั้งแล้วนะ

แต่ครั้งนี้ถ่ายคลิปได้ชัดเจนเลยนะครับ
แล้วก็มีบอกว่าญาติพี่น้องใคร

วิ่งเข้าไปขวางหน้ารถกระบะคันหนึ่งที่ขับมา
โดยคนขับมาขับพร้อมกับภรรยานะครับ

ที่ซอยชัยพฤกษ์สิบสองแขวงตลิ่งชันเขตตลิ่งชันนะครับ
คนสติไม่ดีไล่ทุบกระจกรถแตกเสียหาย

ทีนี้คนขับก็ต้องป้องกันตัวตามคลิปแหละครับ

เจ้าของร้านจำหน่ายแบตเตอรี่แล้วก็ยางรถยนต์

แล้วก็เป็นพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์

บอกว่าได้เข้าไปช่วยห้ามคนสติไม่ดี

แต่ไม่มีใครไปรุมทำร้ายเขานะ
เพราะคนขับรถกระบะที่ถูกทุบกระจก

ทรัพย์สินก็ไม่ได้พังเสียหายไปกว่านี้ครับ
ว่าคนสติไม่ดีน่าจะเมามาด้วยแหละ
เพราะไปอารวาสดึงกระจกทุบกระจกรถจนแตก
ในรถเขาก็มีภรรยามีผู้หญิงเขานั่งมาด้วยนะครับ
กลัวว่าผู้หญิงจะได้รับอันตราย
ทีนี้คนขับซึ่งเป็นสามีก็ต้องปกป้องนะ
แต่หลังจากตัวผมเองคือพลเมืองดี
ไปห้ามแล้วก็แยกย้ายกันไปสักพักหนึ่ง
คนขับรถกระบะเขาก็ไม่เอาเรื่องนะครับ

เดี๋ยวจะดูเรื่องของค่าซ่อมกระจกเอง
เพราะจะเอาไปเอาผิดกับคนแบบนี้

ได้มันก็ดีดีกับตัวมันแล้วก็ดีกับคนอื่นทำให้คือวันดีคืนดีถ้าเขาคนอื่นเขาไปประสบเหตุขึ้นมาอย่างเงี้ยคนเขาก็
รับความเดือดร้อนอะนะเขาพูดถึงจริงก็อยากให้รักษาเอามันไปรักษาแหละ
ถ้าเกิดญาติพี่น้องเขาไม่ดูแลรักษาอะไรอย่างเงี้ย มันมันเดือดร้อนคนอื่นเขาอะถ้ามันไม่เดือดร้อนคนอื่นเขาก็ไม่มีใครเขาไอ้นี่มันหรอกพูดถึงอะ เพราะว่ามันก็อยู่ร่วมกันได้ใช่ป่ะคนเหมือน
กันมนุษย์เหมือนกันแต่ทีนี้ว่ามันผมมองว่ามัน คนอื่นเขาเดือดร้อนอะมันเมาแล้วมัน อารวาสอย่างเงี้ย

บอกว่าผมเองก็เคยให้ข้าวให้น้ำ
สติไม่ดีกินตลอดเลยเพราะว่าสงสารเขา
แต่ก็อยากนะอยากให้ญาติหรือว่าหน่วยงานเนี่ย
พาตัวเขาไปรักษาหน่อยจะเป็นผลดีกับตัวเขาเอง

เพราะในอนาคตอาจจะมีเรื่องมีราว

คือคนสติไม่ดีคนนั้นเขาก็รู้จักผม
คือผมยังบอกเลยต้นต้นจำได้ไหม
คือต้นก็บอกว่าผมจำได้พี่ให้ข้าวให้น้ำ
ต้นกลับบ้านเถอะเนี่ยมันถึงคลี่คลายค่ะเรื่องนี้